แล้วล่ะค่ะข่าวแรกของเรานะคะโอ้โหใกล้วันแล้วนะคะ

นะคะแต่ว่าล่าสุดค่ะเอาใจสายเสี่ยงโชคอีกครั้งค่ะเพราะเหลือเวลาอีก
ไม่กี่วันอย่างที่บอกไปสองวันนะคุณผู้ชม ก็จะถึงวันที่ออกสลากกินแบ่งรัฐบาลแล้วค่ะพี่มนต์สิทธิ์นะคะถือโอกาสนี้ค่ะไปทำบุญที่อำเภอตาคีจังหวัดนครสวรรค์ค่ะก็ไม่พลาดนะคะมาพร้อมกับนี่เลยคุณผู้ชมค่ะ ค่ะเออ
น้ำตาเทียนในขันน้ำมนต์ค่ะไปดูกันเต็มเลยค่ะเป็นยังไงบ้าง
มนะจ๊ะก็ตามอัธยาศัยเลยนะคะ
ก็เห็นแต่น้ำตาเทียนไม่เห็นอะไรเลย
แต่ว่าใครที่มาสายนี้เขาก็จะมองจินตนาการไปนะคะแล้วแต่ความเชื่อของคุณผู้ชม
ซึ่งพี่มนต์สิทธิ์นะคะบอกไว้ว่ามาถวายกาแฟหลวงพ่อพร้อมเด็ก
หลวงพ่อเลยลดน้ำมนต์ให้เด็กด้วยนะคะสาธุดูเลขในน้ำมนต์ด้วยนะครับ
ในคอมเมนต์ส่องแล้วส่องอีกนะคะ
ไขตัวเลขปริศนากันใหญ่นะคะงานนี้ก็ต้องบอกว่าแล้วแต่ดวงนะคะ
ซึ่งก็ต้องย้ำนะคะว่าการลงทุนมีความเสี่ยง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
ตัวเลขแดงเนี่ยเป็นเลขที่เขาจินตนาการนะคุณผู้ชม
มันไม่ได้ว่าขึ้นมาเป็นเลขแบบนั้นเลยนะ
ก็ต้องลองดูกันนะคะอย่างที่บอกเลยอีกสองวัน

ต้นไม้ก็ปีนแล้วขันน้ำมนต์ก็ส่องแล้ว